ที่สาวสวยสายฮาอย่างแอรินยุตทัศน์กันบ้างดีกว่า
เขาบอกว่าเกลียดอะไรจะได้อย่างนั้น

แต่คุณค่ะละครผ่านมากี่เรื่องกี่เรื่อง
แอรินเล่นเป็นผีมาหลายเรื่อง หลายเรื่องมากจริง

ลินบอกว่าอุ๊ยบทผีก็ยื่นให้ฉันจังเลย
อย่างล่าสุดค่ะแอรินต้องโดดมารับบทสุดหลอนในละครเรื่อง

เจอกับฉากสุดพีคค่ะไปถ่ายทำในป่าช้าพลอย

เป็นชะดาจริงที่อายุเป็นร้อยปีนะ

บทสวดมนต์นโมตสะวนกันอยู่นั่นแหละฮะ

กลัวมากกลัวมาก เป็นคนทันสมัยยุคใหม่นะ

อย่าทำอย่างนี้นะเดี๋ยวผีนี่มาหลอกนะ
ตอนเด็กก็จะดูแบบกระสือกระหังอะไรดูหมดเลย

ยังไม่มีเพราะจริงยังถ่ายไม่ถึง

ถ้ากลัวขนาดนี้ดิฉันว่ารอบหน้านะผู้กำกับพิจารณาแล้ว
มนต์หลวงพ่อหลวงพี่มายืนอยู่ข้างฉากหน่อย

คุณผู้ชมเรื่องผีผ่านไปมาที่ข่าวดีกันบ้างดีกว่า

แอรินกับหวานใจไฮโซเบนเนี่ยนะคะ

คู่นี้เห็นเงียบนะแต่เขาคบกันมานานแล้ว
เตรียมจะจัดงานวิวาต้นปีหน้า

ค่ะ ก็ถ้ามีน่าจะใกล้แล้วนะ เอ่อจะห้าปีแล้วค่ะ เตรียมตัวเตรียมตัวก็ก็หวัง กี่ปีนะคะแบบ เตรียมตัว
ว่าทุกคนจะยินดีถ้าวันนั้นมาถึงใช่แบบสักทีใช่ไหมไม่แต่งสักทีใช่ไหมพี่แจ๊
บอกว่าทำข่าวหนูมานานมากเมื่อไหร่กูเบื่อแล้ว เบื่อแล้ว เตรียมตัวสวยไหม
แบบคุกเข่าแบบขอแบบขอ ใส่ชุดขาวทุกวัน เราเล่นพูดไปเรื่อยไม่ค่ะก็ก็ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
จะเร็วๆนี้แอฟก็ว่าแอฟก็ว่า เออแอฟก็สัมผัสได้ สัมผัสสัมผัส คือผู้หญิงเราอะคุณผู้ชมมันก็พอสัมผัสได้เดาได้อยู่บ้าง
อย่างที่คุณแอรินเขาบอกว่ามาเมื่อไหร่ก็พร้อมเพราะว่าชุดเตรียมไว้หลังรถ
และแล้วก็ไม่ทำให้เธอผิดหวังค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาแฟนคุกเข่าขอแต่งงานไปแล้ว
นี่คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศสดร้อนเมื่อคืนที่ผ่านมาคือให้สัมภาษณ์พี่แจ๊คเสร็จปุ๊บนะคะ
แฟนขอแต่งงานเลยไม่รู้ไปได้ยินอะไรมาหรือเปล่านะฮะ
ได้ยินแอลินอยากแต่งอยากแต่งขอเลยละกัน
ไม่เสียทีประกาศชัดว่าหนูพร้อมแต่งทุกวันค่ะ
นี่แหละค่ะเราได้เห็นโมเมนต์สุดหวานแล้ว
ไฮโซเบนเบนจรงคกุลคุกเข่าสาวขอสาวแอรินแต่งงานคุณผู้ชม
สมกับที่ดาราสาวของเรานับวันรอ
แล้วบรรยากาศโรแมนติกมากค่ะ
คู่นี้นะคะเขาดูใจกันมานานกว่าห้าปีด้วย
เพื่อนในวงการเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการด้วยนะคะ

ชอบมากเลยเพื่อนชาวแก๊งเขาก็เป็นใจนะ
เตรียมงงเตรียมงานแบบเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ชุดใหญ่แล้วคือสังเกต

คือไม่ได้รู้ตัวมาก่อนจริงคือถึงแม้จะบอกว่าฉันเตรียมพร้อมฉันเตรียมพร้อม

แต่ก็พร้อมนะเพราะว่าดูจากชุดแล้วเนี่ยน่าจะไปโกยมาจากหลังรถที่บอกไว้เมื่อสักครู่

เซนต์เป๊ะเวอร์อะไรอย่างนี้
คุณมีเซนต์บ้างยังว่าใครจะมาขอบ้างยังเชอรี่?

ดิฉันก็มีเซนต์ว่าวันที่หนึ่งกับสิบหกเนี่ยฉันต้องถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลย